เรื่องของเป็นสอทอเป็นนัก การเมืองท้องถิ่น ครับค่ะ

โดนยิงถล่มแล้วเขาเชื่อว่า

เพราะมีประเด็นอยู่เขามีความขัดแย้ง
กับอีกคนนึงอยู่แต่เขายังไม่บอกนะว่าใคร
เหตุเกิดที่ถนนประดู่งามตาคลีพิรมครับ
ตำบลโคกสะอาดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์

เนี่ยรถยนต์ฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้คุณผู้ชม
โดนยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมอมอ
เข้ากระจกฝั่งคนขับนี่ตรงนี้

รวมทั้งหมดเจ็ดแห่งด้วยกัน
มีปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม.ตกในที่เกิดเหตุด้วยครับ
สทโอ๊คหรือว่านายรณชัยใยสิน
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตะมนตโคกสะอาด

คืนเกิดเหตุในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเขากำลังกลับบ้านนะต้องขับรถผ่านป่าอ้อย
จริงอีกร้อยเมตรก็จะถึงถนนสายหลักอยู่แล้ว
ถ้าถึงถนนสายหลักโอเครถก็จะเยอะหน่อย
แต่ทีนี้ครับไปเจอคนร้ายมายืนดักรอหน้ารถนี่

มาล้อมหน้าคนหนึ่งล้อมขวาอีกคนหนึ่ง
ทำท่าโบกรถพอชะลอรถปุ๊บควักปืนยิงใส่เลยปั้งปั้งปั้งปั้ง
เขาเนี่ยมีปืนติดตัวอยู่มีปืนสิบเอ็ดมมยิงสวนออกไปใส่คนร้ายสามนัด
หลังจากนั้นคนร้ายทั้งสองคนวิ่งหนีเข้าป่าอ้อยไป
เขาก็ลงจากรถมา ก็ยิงกราดเข้าไปในป่าอ้อยนะไปอีกห้านัดหวังว่าจะโดนคนร้าย
แล้วก็รีบหลบไปเข้าป่าอ้อยเหมือนกันครับ เขาเชื่อว่าการที่คนร้ายมาล้อมรถเขา
มายิงถล่มครั้งนี้เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นแต่เขายังไม่ทราบนะว่าเป็นใคร
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเองเคยไปร้องเรียนให้ตรวจสอบโครงการของเทศบาล
โครงการถนนที่ไม่ได้มาตรฐานครับ แล้วล่าสุดเขาก็ทะเลาะกับผู้รับเหมาด้วย อืม
กับโครงการที่มีมูลค่าราว สามแสน บาท ไปฟังสทโอ๊คนายรณชัยใยสินหน่อยครับ
มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นไหมครับก่อนหน้านั้น มีมีมีคน วนวนอยู่แถวบ้านครับ อันนี้คือเราเห็นเองหรือว่ามีใครเห็นครับ ก็มีน้องมันเห็นครับแล้วผมก็ออกไปดู
ว่ามันมันมาตอนสักบนประมาณสามรอบอะ
วันวันไหนครับ ก็สักสี่ห้าวันที่แล้วครับ มองว่านี่คือการวางแผนมาก่อนไหมหรือว่าแค่บังเอิญมาเจอ น่าจะวางแผนมาก่อนครับ เพราะเขามาดักรอผมแล้วอะ ณตอนนี้คือ มุ่งที่ไปประเด็นไหน
ก็หน้าประเด็นการเมืองนะครับแล้วก็ตรวจสอบโครงการทุจริตไงครับ
ตรวจสอบใครอยู่ครับตอนนี้ ก็ งานประมูลการก่อสร้างอยู่ครับ
อืมเป็นใครเป็นคนรับ งานนี้ครับเป็นของเป็นของเทศบาลเหรอครับ ครับ เป็นของเทศบาลครับ
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะเราขับรถมาเจอคนร้ายสองคน
อยู่หน้าคนอยู่ขวาคนแล้วยิงปืนใส่รอดมาได้เนี่ยมีอะไรดีหรือเปล่า
ปฏิหารเหมือนกันเนอะ สทโอ๊คบอกเชื่อว่าเป็นพระบารมี
เป็นเพราะบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ฮะ ขออ๋อเหรอคะ
โอ๊คโชว์เลย เขาคล้องคอไว้ตลอดเวลานะ ติไปเพี้ยน
นี่ฮะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยแปด ครับ อะก็เป็นความเชื่อ
แต่ทีนี้ครับ พี่อู๊ดเป็นต่อเอามาเกี่ยวข้องยังไง
พี่อู๊ดเป็นต่อเนี่ยเป็นพี่เขยของสทโอ๊ค เขามา โพสต์แบบนี้ อื ม
ไม่รู้เกี่ยวข้องหรือเปล่านะนั่งข้างกันวางแผนฆ่ากันก็ได้
พี่อู๊ดบอกว่าสทโอ๊คเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบงานของเทศบาลว่า
มีการทุจริตคอรัปชั่นหรือเปล่าซึ่งก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับคนร้ายมา
ดำเนินคดีให้ได้ครับ เพราะพี่อู๊ดเป็นต่อบอกว่าไม่อยากให้คนที่ตรวจสอบการ
ไว้สองเรื่องสองกรณีคือจากการที่ สทโอ๊คเนี่ยเคยไปร้องเรียนเรื่องทุจริต แล้วตอน นี้น้อง เป็นไงบ้าง
และอาจจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวครับไม่ประเด็นใดก็ประเด็นหนึ่งนี้ ขณะนี้ตั้งทีมสืบสวนเฉพาะกิจเร่งล่าคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วครับ